คนนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะอาเป็ดเชิญยิ้มนะคะ
เพราะว่าอย่างที่ทราบค่ะตอนนี้มีความสุขในวัย เจ็ดสิบ ปีค่ะ
แกก็บอกว่าตอนนี้แกขับรถเองนะ
ต้องมีคนขับรถตรงรถตู้ให้นะคะ ปรากฏว่าตอนนี้ขับรถเองนะคะ จะได้ฝึกสมอง ใช่จะได้จำเส้นทางเองไปไหนมาไหน จะได้ไม่ต้องพึ่งพาใครค่ะ แล้วที่สำคัญไม่ต้องนั่งเล่นมือ จ้ะ แกแข็งแรงนะ อืม
ส่วนเรื่องธุรกิจน้ำปลาร้ายี่ห้อเชิญยิ้มเปิดมา
โอ้โหปีเดียวขายดิบขายดีมากค่ะ
เพราะว่าได้โกอินเตอร์ไปขายต่างประเทศด้วยนะคะ
คือต้องบอกแบบนี้นะแกว่าสายมูไง

เรียกว่าชีวิตวัยสวของอาเป็ดเนี่ย
แสนแฮปปี้มีความสุขที่สุดเลยล่ะค่ะค่ะ
อาเป็ดแข็งแรงมากขับรถมาเองเลย

เพราะว่าการขับเองเนี่ยมันจะได้สมอง
มันจะได้เราไม่ต้องนั่งเล่นแต่โทรศัพท์อะ
ถ้าเรามีคนขับเราไม่ได้ทำอะไรเลยก็นั่งเล่นแต่โทรศัพท์เนี่ยแล้วไม่เห็นอะไรเลย วันนี้เราจะได้รู้เฮ้ยเส้นนี้ยังไม่เคยมาเฮ้ยเส้นนี้ยังไม่เคยมาอย่างน้ำปลาร้าเชิญยิ้มเนี่ย ค่ะ
เราก็มีขายเซเว่นแล้วเราก็ไปที่ลาวเราไปที่เขมรเราไปที่นิวซีแลนด์
ก็ขยายขยายไปต่อเรื่อย
มันจนสักวันคิดว่าเราเพิ่งเริ่มปีแรก
และยังมีแบรนด์อีกหลายตัวที่เราคิดว่าเราจะออก

นี่ขนลุก

ที่ฉันไปสัมภาษณ์ปรากฏว่าเขาถูกลอตเตอรี่กันหมดเลย
ที่ทำพิธีเจิมน้ำว่านนะคุณผู้ชม
ก็คือมันเป็นเลขเหมือนรถอีกคันนึงที่เขาขนของไปทำบุญ
อะไรอะทำไมเราไม่ถูกอะ เราไม่ถูกไงคะเรานำเสนอไปก่อน

ติดตามบันเทิงไทยรัฐรับรองว่าปังแน่นอนค่ะ

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ